ไปดูกันที่บรรยากาศที่นี่เลยค่ะ
ถวายองค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมามหาเทพนคราช
ที่วัดป่าสถานมหามงคลอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
ไปพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องประชาชนไปกันเยอะเลยนะคะ
รวมไปถึงแฟนเพจลูกสาวพญานาคจากในพื้นที่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย
เขารวมกันไปนะสามร้อยคนคุณผู้ชมมาร่วมงานเยอะมากค่ะ
โดยสองลูกสาวพญานาคเห็นบอกว่ามาเป็นเจ้าภาพ
ถวายองค์ปู่องค์ย่าศรีปฐุมมา
ความสูงประมาณเมตรครึ่งคุณผู้ชมนะฮะ
ทั้งคู่ก็พร้อมด้วยแฟนคลับร่วมกันบริจาคเงินทำบุญกันมาเพื่อจัดสร้าง
ตามความตั้งใจที่ว่าเขาจะจัดสร้างแบบนี้นะเก้าวัด
เออเลือกที่จังหวัดบุรีรำเป็นที่แรกเลยคุณผู้ชม
จากสองท่านจะเดินทางมาเป็นประธานแล้วนะ
ทั้งคู่ก็ยังสวมชุดนางอับสราหรือว่านางอับสรานาคีเป็นไงสวยไหมล่ะ
โชว์ลีลาร่ายรำถวายองค์ปู่องค์ย่าอย่างงดงามอ่อน
ช้อยไปไหว้ไปลำมาหลายที่แล้วไงเริ่มเข้าท่าเข้าทีแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ก่อนจะถึงวินาทีสำคัญที่พี่แจ๊กเกอรีนรอ

นั่นก็คือการจุดประทัดบูชาองค์พญานาคคุณผู้ชม
ได้เลขหางประทัดออกมาก็คือเลขห้าเก้าแล้วก็เลขสาม
ดแปด ฉันไปหาซื้อห้าเก้าไม่มีแล้ว
ดิฉันเข้าไปดูในลอตเตอรี่ออนไลน์หาซื้อไม่ได้แล้วเหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตามแผงประชาชนทั่วไปยังหาได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ
หลังจากเสร็จพิธีบวงสวงทั้งคู่เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าตอนนี้ใครก็พากันเรียกหนูว่าเจ้าแม่กันบ้างล่ะ
เพราะว่าใบ้ให้เลขเด็ดอะไรกันไป
ใจจริงน้องบอกว่าอยากให้เรียกว่าเป็นการมอบความสุขผ่านตัวเลขมากกว่า
หวังอยากให้ทุกคนมีโชคมีลาบแล้วก็มาร่วมบุญกันด้วยนะคะ
นี่เป็นไงขึ้นขี่งาช้างกันไปเลยนะคุณผู้ชมนะ
ไปฟังเสียงพี่กันหน่อยจ้า

แต่ถ้าตัวเลขทำให้คนมีความสุขได้เราก็ยินดี
ก็พอหลังมาเหมือนคนได้โชคลาภกับเราเยอะ แล้ว ใช่
กับทุกครั้งที่เราไปลำบวงสวงนะคะ
ตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขที่เป็น โชคสำหรับเขาอะไรอย่างนี้

เราอยากให้สถานที่ที่แบบรู้สึกศักดิ์สิทธิ์รู้สึกร่มเย็น

เราก็เลยเลือกที่จะสร้างสถานที่นี้เป็นสถานที่แรก
สาธุนะคะ แต่เลขสวยมากเลยนะคะ
ไม่มีแต่แปดแปดมีอยู่นะจ๊ะ